คุณผู้ชมที่ยะลามันมีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นนะคะ
ยิงใส่สองสามีภรรยาคารถจักรยานยนต์เลยค่ะ
ยิงใส่เขาเสร็จเหมือนไม่หนำใจหรือแบบให้ตายชัวร์หรือยังไงก็ไม่รู้
ไปเอาปืนของผู้เสียชีวิตยิงซ้ำไปอีกรอบหนึ่ง
คือเอาให้แบบให้เขาตายแน่อย่างนี้ค่ะ
สุดท้ายตัวผู้ก่อเหตุก็ขี่รถหลบหนีไป
ช่วงค่ำเมื่อวานตำรวจสภ.เมืองยะลาทหารฝ่ายปกครองกู้ภัยไปตรวจสอบ
ถนนหน้าบ้านในพื้นที่หมู่สี่นะคะที่ตำบลท่าสาปอำเภอเมืองยะลา
ผู้เสียชีวิตคือนายอับดุลเลาะสารีอายุหกสิบสี่ถูกยิงที่หัวและที่ตัวหลายนัดเลยค่ะ
แล้วก็ใกล้ๆกันอีกศพหนึ่งนางซาริปะสารีอายุหกสิบสามถูกยิงเข้าที่หัวและที่ลำตัวเหมือนกัน
เสียชีวิตคารถจักรยานยนต์อยู่ริมถนนนะคะ
ปลอกกระสุนปืนพกสั้นจุดสามแปดอีกสี่ปลอก
อาวุธปืนพกสั้นจุดสามแปดที่เป็นปืนของผู้เสียชีวิตนะคะคนร้ายเอาไปด้วยหลังจากก่อเหตุ
ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้นะคะคือตัวผู้เสียชีวิตทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากัน
มีอาชีพกรีดยางกำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
ออกจากบ้านไปได้สักเจ็ดร้อยเมตรมุ่งหน้าไปงานญาติในหมู่บ้านไปร่วมพิธีสุนัต
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนร้ายมากันสองคนค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่รู้ทะเบียนประกบข้าง
กระสุนโดนสามีพระยาคู่นี้จนกระเด็นตกจากรถ
เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น ครับ
แค่นี้เขาก็เสียชีวิตแล้วนะคะแต่ยังไม่พอยังไม่หนำใจ
คนร้ายลงจากรถหยิบปืนพกสั้นจุดสามแปดของผู้เสียชีวิต
แล้วยิงซ้ำใส่ผู้เสียชีวิตอีกสี่นัด
หลังจากนั้นก็หนีไปค่ะเราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดี
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุไปเจอเจ้าของบ้าน
นำเอาทรายมากลบรอยเลือดมาทำความสะอาดที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เพราะว่าตำรวจเขาก็เก็บหลักฐานไปเรียบร้อยแล้ว
มีการเชิญหมอบ้านมาทำพิธีราดน้ำขับไล่สิ่งชั่วร้าย
ก็เพื่อความเป็นมงคลให้กับเจ้าของบ้านตรงนี้
เหตุการณ์นี้มันถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงแล้วก็น่ากลัวนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับคนที่พบศพเขาเล่าให้ฟังว่า
ตอนเกิดเหตุสักประมาณสองทุ่มตอนนั้นยังไม่นอน
ได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนหนึ่งครั้ง

เพราะเด็กวัยรุ่นชอบจุดประทัดกันอยู่บ่อย

กลายเป็นว่าได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนเป็นชุดเลย
กลัวมากไม่กล้าออกจากบ้านมาดู

พอออกมาดูเห็นรถจักรยานยนต์ล้ม
เห็นผู้เสียชีวิตสองศพนอนทับกันอยู่
คาดว่าตัวสามีอะค่ะ
น่าจะเอาตัวเองบังกระสุนให้ภรรยา
ลักษณะศพก็คือเป็นศพของผู้ชายทับร่างของผู้หญิง
แต่ว่าโอ้โหถูกยิงแบบกระหน่ำยิงทั้งคู่ ครับ
ก็พยายามจะถามคนที่พบศพนะคะ
ว่ามีเสียงอะไรที่พอจะแจ้งเบาะแสอะไรได้บ้างไหม
เสียงคุยกันเสียงอะไรแบบนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุ

ชาวบ้านบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ
ได้ยินแต่เสียงปืนอย่างเดียว
ได้ยินเสียง ก็ปิด ประตูเลยค่ะ อืมนัดแรกที่ได้ยินปั้งก่อนใช่แล้วก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มาล้มไงมาล้มตรง นี้ค่ะ ได้ยินื เสียงมอเตอร์ไซค์ล้ม ทีนี้ก็ได้ยินเสียงรั้ว ได้ยินเสียงยังไงบ้างอืมอืม อ ม
รัวๆเลยไม่กล้าไม่กล้าเปิดประตูเลยแหละอืมพอเสียงกลัวเลย พอเสียงปืนเงียบนั่นแหละถึงได้ลงมาดูแต่คือยังจำไม่ได้นะว่าเป็นใครพอลงมาดูก็ยังจำไม่ได้ เพราะว่าแกอยู่ความไงความหน้า
เหมือนกับว่าเหมือนกับปกป้องอันนั้นป้อง
น่าว่าเนอะ แกว่าแกบังเมียแน่เลยนะว่านะ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักหนึ่งกิโลได้ค่ะ

เส้นทางที่เกิดเหตุก็เป็นเส้นทางเดินทางเข้าออกบ้านเป็นประจำ
ช่วงที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องกับใครนะคะ
อับดุลเลาะมนุษยสัมพันธ์ดีมากเพื่อนเยอะมากค่ะ
จากการลงพื้นที่ทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาว่าปกติแล้วตรงจุดนี้จะมีเก้าอี้หินอ่อนอยู่หลายตัว
เด็กในหมู่บ้านจะมานั่งเล่นกันช่วงดึกอะค่ะตีหนึ่งตีสองมานั่งเล่นกัน
วันเกิดเหตุมีงานสุนัขอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเจ็ดร้อยเมตร
วัยรุ่นก็เลยไปรวมตัวกันที่บ้านงานแทนไม่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
คนร้ายก็เลยสบโอกาสช่วงที่นายอับดุลเลาะและภรรยาขี่รถผ่านตรงนั้น
ใช้อาวุธสงครามกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตทั้งคู่
แต่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาเพิ่มนะคะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ผู้เสียชีวิตเคยถูกลอบทำร้ายจากสถานการณ์ในพื้นที่มาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วตอนนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยะลา
ก็เลยสั่งการให้ตำรวจสกัดเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีทุกเส้นทาง
เพื่อไล่ล่าตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ทีนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามันจะเป็นลักษณะของการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้หรือเปล่า
หรือเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุเลยค่ะ ครับ